เส้นทางการเข้าถวายสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เบื้องหน้าพระบรมโกศ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง
สำนักพระราชวังประกาศเปลี่ยนเส้นทางใหม่ โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป
ประชาชนจะต้องเดินเข้าพระบรมมหาราชวังทางประตูมณีนพรัตน์ จากนั้นเลี้ยวขวา ก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าประตูวิหารยอด เข้าสู่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ฝั่งทิศเหนือ แล้วเลี้ยวซ้ายเดินตามทางพระระเบียงคด วนรอบพระระเบียงคด ไปทางประตูสนาม ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม จะมีเจ้าหน้าที่คอยจัด

ภาพใดๆ และแต่งกายสุภาพในชุดไว้ทุกข์สีดำเท่านั้น สำหรับสุภาพบุรุษให้สวมเสื้อมีปก กางเกงขายาว งดสวมกางเกงยีนส์ และให้ใส่รองเท้าหุ้มส้นสีดำ สุภาพสตรีให้สวมชุดมีแขน ไม่รัดรูป กระโปรงยาวคลุมเข่า หรือผ้าถุง งดสวมกระโปรงยีนส์ และให้ใส่รองเท้าหุ้มส้นสีดำ ส่วนชาวเขาสา
เรียนนิสิตนักศึกษาที่ถูกต้องตามระเบียบของสถานศึกษานั้น